เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเดินทางกันต่อเนื่องเลยค่ะ
หลายคนบอกว่ารถก็อาจจะทยอยติดกันไปเรื่อยตั้งแต่ศุกร์ที่แล้ว
คนเริ่มออกเดินทางแล้วก็อาจจะติดหนักหน่อยก็คือในวันพรุ่งนี้สิบสอง เมษายนค่ะ

เราจะเลี่ยงเส้นทางกันยังไงดีบ้างไทยรัฐทีวีนำเสนอแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เส้นทางไปภาคเหนือมีให้เลือกสามเส้นทางนะคะ
เส้นทางที่ หนึ่ง ใช้ถนนวิภาวดีรังสิตทางหลวงหมายเลข สามสิบเอ็ด
หรือใช้ทางยกระดับดอนเมืองโทลล์เวย์ เข้าถนนผลโยธิน ถึงทางต่างระดับบางปะอิน
เลี้ยวซ้ายเข้าสายเอเชีย ทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง มุ่งสู่นครสวรรค์เข้าภาคเหนือค่ะ
ส่วนเส้นทางที่ สอง จากถนนรัตนาธิเบศร์สาย สามศูนย์สอง ถึงต่างระดับบางใหญ่
เลี้ยวขวาเข้าถนนกาญจนาพิเศษถึงต่างระดับบางบัวทอง
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ ผ่านสุพรรณบุรี
ชัยนาทเข้าสายเอเชียที่อำเภอมโนรม มุ่งสู่นครสวรรค์เพื่อไปภาคเหนือ
เส้นทางที่สามนะคะจากถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกถึงต่างระดับเชียงรากน้อย
เลี้ยวซ้ายเข้าสายบางปะอินบางปะหัน ทางหลวงหมายเลข สามสิบ
เข้าสายเอเชียที่อำเภอบางปะหันมุ่งสู่ภาคเหนือค่ะ
นี่คือ สาม เส้นทางเลือกได้สำหรับใครที่จะเดินทางไปภาคเหนือนะคะ
อีกภาคที่ได้รับความนิยมเหมือนกันก็คือภาคอีสานค่ะ
มีทั้งหมดสี่เส้นทางด้วยกันนะคะ
โดยเส้นแรกนะคะจากถนนกาญจนาพิเศษวงแหวนตะวันตก
่งหน้าสู่ต่างระดับบางปะอินก็เข้าถนนพะหนโยธิน
ทางหลวงหมายเลขหนึ่งมุ่งสู่สระบุรี
เพื่อที่จะไปตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าไปอีสานนี่แหละค่ะ
ส่วนเส้นทางที่สองค่ะจากถนนกาญจนาพิเศษวงแหวนตะวันออก
มุ่งหน้าสู่ต่างระดับบางปะอิน
เลี้ยวขวาเข้าถนนพะหนโยธิน
ทางหลวงหมายเลขหนึ่งมุ่งสู่สระบุรีไปอีสานนะคะ
เส้นทางที่ สาม ค่ะ จากต่างระดับรังสิตไปตามถนนรังสิตองครักษ์สาย สามสิบ
ตรงไปจังหวัดนครนายกเลี้ยวขวาเข้าถนนสุวรรณสอน
ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามมุ่งสู่อำเภอกบินบุรี
ถึงสี่แยกกบินบุรีเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกบินบุรีปักทงชัย
ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ไปนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะ
เส้นทางที่สี่ค่ะใช้ถนนรามอินทราสุวินทวงศ์ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์
ผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราพนมสารคาม กบินบุรี ปักธงชัย
เพื่อที่จะไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ
ส่วนใครจะเดินทางไปภาคตะวันออกนะคะ มีเส้นทางเดียวค่ะคุณผู้ชม
จากถนนศรีนครินทร์ทางหลวงหมายเลข สาม
ใช้ทางหลวงพิเศษกรุงเทพชลบุรี มอเตอร์เวย์สาย เจ็ด
มุ่งสู่พัทยาก็ไปอย่างภาคตะวันออกนะคะ
แล้วก็เส้นทางลงใต้นะคะสามเส้นทางด้วยกัน
เส้นทางแรกค่ะใช้ถนนธนบุรีปากท่อทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า
พระรามสองเข้าถนนเพชรกะเสมทางหลวงหมายเลขสี่
แล้วก็เดินทางลงสู่ภาคใต้นะคะ
ส่วนเส้นทางที่สองค่ะใช้ถนนเพชรกะเสมทางหลวงหมายเลขสี่
ผ่านอำเภอสามพรานนครปฐม ผ่านโพธาราม ราชบุรี
เข้าอำเภอปากท่อแล้วก็ลงสู่ภาคใต้นะคะ
และเส้นทางที่สามค่ะจากขนส่งสายใต้ใหม่
ใช้ถนนบางกอกน้อยนครชัยศรีทางหลวงหมายเลขสามสาม
เข้านครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี แล้วก็ลงใต้เหมือนกันค่ะ